อีกเรื่องหนึ่งเรื่องร้องทุกข์นะครับ

ให้คืนทางเท้านะครับเพราะว่าให้ทด
หลังได้รับผลกระทบไม่มีที่ค้าขายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ

เครือข่ายหาบเร่แผงลอยไทย
รวมตัวกันที่ศูนย์รับร้องรับเรื่องราวร้องทุกข์

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ทบทวนนโยบายคืนทางเท้าให้กับประชาชน
ที่ส่งผลให้มีการยกเลิกแผงค้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ครับ
ส่วนการแก้ไขปัญหาในระยะกลางจนถึงระยะยาว
ผู้ชุมนุมยินดีที่จะเข้าร่วมกระบวนการจัดระเบียบพื้นที่
แต่ต้องผ่านกลไกการมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐ

ซึ่งจะไม่ใช่การยกเลิกหาบเร่แผงลอย

ดูแลพื้นที่ให้เป็นไปตามกฎหมาย
โดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าไปพูดคุยเพื่อหาทางออกแล้วนะครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรียืนยันว่า
อยู่ระหว่างการดูมาตรการการจัดระเบียบ
เพื่อลดผลกระทบของผู้มีรายได้น้อยอยู่ครับ
ค่ะนี่แหละคือเมื่อวานนี้นะคะกลุ่มเครือข่ายเขาก็มายื่นเรื่อง
แล้วก็มีประธานกลุ่มมาเพราะว่ากลุ่มพ่อค้า
เขามีมากกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย คน
แล้วเขาก็บอกว่าอยากให้มาคุยปัญหานี้
ร่วมกันทุกภาคส่วนเลยทั้งทางกรุงเทพมหานครด้วย
ตำรวจนครบานด้วยแล้วก็ทางฝั่งผู้ค้ารวมถึงคนซื้อด้วยนะคะ
แต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าหับเล่แผงลอยในกรุงเทพ
โอ้โหมีเป็นแสนนะครับ ครับผม เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วเขาบอกปี ห้าห้า เนี่ย ใช่ค่ะ
มีพ่อค้าแม่ค้าแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน แผงเอง โอ้แต่ตอนนี้แสนกว่าแผงนะครับ นะครับ ค่ะ ครับ